คุณผู้ชมไปต่อที่เรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่
ร้อนเงินเตรียมหาเงินซื้อชุดนักเรียนให้ลูก

ผู้โดยสารขึ้นมาเห็นทองวิบที่คอ
สร้อยมันวิบนึกว่าทอง
กระชากสร้อยเขากลับไปบ้านกลายเป็นลูกปัดสีทอง

แล้วคิดว่าพระเนี่ยน่าจะเป็นพระจริง
เอาไปให้ร้านพระดูพระปลอมอีก
สุดท้ายไม่ได้อะไรสักบาทเดียว

ถูกต้องฮะแต่สุดท้ายคือสงสารลูกไง
ต้องการจะหาเงินไปซื้อชุดให้ลูกแต่ก็ถูกจับนะครับ
โชเฟอร์คนนี้คือนายศิวพลอายุสามสิบหกปี
ถูกตำรวจสอนอประเวทตามจับได้ที่บ้านพักพร้อมของกลางสร้อยคอลูกปัดสีทอง
พระรอดลำพูนหนึ่งองค์พระรอดรุ่นเสือวัดประดูกหนึ่งองค์
เลื่อมแบบเลี่ยมแบบพลาสติกกันน้ำเอาไว้ราคาก็สักประมาณสองร้อยบาท
นายศิวพลเป็นโชเฟอร์แท็กซี่สารภาพ
เขาก่อเหตุตอนสักบ่ายสามของวันที่ยี่สิบห้าเมษายน
ขับรถมาเอารถพ่อมาขับสลับขับกับพ่อนะครับ
แล้วรับผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่งวัยกลางคนจากซอยนักกีฬาแหลมทองสามสิบแปด
สังเกตเห็นในคอผู้โดยสารแว๊บวิบวิบเหมือนทอง ต้องมีของ
ต้องเป็นของมีค่านะเออเส้นใหญ่จังเลยมันมันล่อตาล่อใจหน้ามืด
แล้วก็ประกอบตอนนั้นร้อนเงินมากอยากได้เงินไปซื้อชุดนักเรียนให้กับลูก
แล้วพอกลับไปบ้าน อ้าว มันคือสร้อยลูกปัดสีทอง มันไม่ได้เป็นทองคำ
บอกพระปลอมอีก อ้าวทีนี้ก็เลยไม่ได้อะไรเลยอย่างที่บอกแหละตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มได้แจ้งข้อหาไปชิงทรัพย์โดยใช้มีด
แล้วก็พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะนะฮะ
แล้วก็นำตัวนายศิวพลไปเข้าห้องขัง
รอส่งฟ้องต่อสารต่อไป
แต่ก็อย่างที่ว่าสงสารลูกนะครับชุดก็ไม่ได้